ยังไม่ถึงวันที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผลยังไม่ออกแต่ว่าผู้ชายคนนี้ถูกลอตเตอรี่ซะแล้วคุณผู้ชมค่ะ

รถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยถูกขโมยหายไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าก็ขับรถอยู่จะไปทำธุระที่กรุงเทพ
จอดติดไฟแดงอยู่เห็นรถตัวเองแว๊บค่ะ
ขับตามไปปรากฏว่าใช่รถตัวเองที่หายไปจริงๆด้วยค่ะ

โอ้โห มันก็ไม่ใช่ง่ายนะคะที่จะมีคนโชคดีเจออะไรแบบนี้นะคุณณัฐพงศ์หนึ่ง
ในเท่าไหร่ดีกว่า หนึ่ง ในเท่าไหร่ที่จะโชคดีแบบนี้โอ้โฮขับ อยู่อะ
หายไปตั้งแต่สิ้นปีก็เกือบเดือนแล้ว
ถูกไหมคะก็อาจจะตามคดีจนแล้วส่วนใหญ่เวลาเจิมจะไม่เต็มสภาพด้วย
แต่วันนี้ขับขับรถจะเข้ากรุงเทพ เจอรถแป๊บเดียวเขาบอกเขาจำได้เลย
มอเตอร์ไซคันนี้คือรถของเขาที่ถูกขโมยไปตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาจากบ้านที่อรัญญประเทศ
ใช่แน่เขาเลยขับตามไปค่ะตามไปเรื่อยจนถึงสี่แยกไฟแดงสะขวัญค่ะ
รถติดไฟแดงพอดีจังหวะนั้นเลยรีบลงไปแล้วล็อกคอคนขี่มอเตอร์ไซค
ไม่รู้ใครแต่ขี่รถเราล็อกคอไว้ก่อน
จังหวะนั้นพี่กู้ภัยเห็นเหตุการณ์ก็เลยมาช่วยกันค่ะ

ผู้ชายที่ถูกจับกลุ่มชื่อว่านายบุญยังอายุ สามสิบห้า ปี

ตำรวจเนี่ยจะต้องนำตัวไปสอบสวนนะคะว่า
ทำไมเขาถึงมาขี่รถคันที่ไปคันนี้ได้นะคะ
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบไปสอบสวนก่อนนะคะ

จะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ